ประสบปัญหาอยากซื้อลอตเตอรี่

มีคนช่วยในหัวเขียวข่าวเด็ด

นี่แผงลอตเตอรี่ในวัดบ้านไร่วัดหลวงพ่อคูณครับ
เป็นสัตว์นำโชคของใครหลายๆคนที่มาถึงแผงแล้วนึกไม่ออกครับ

ให้ใครช่วยดีก็ให้เจ้าลูกเจี๊ยบนี่แหละ

อย่างเนี่ยลูกค้าคนนี้ก็ให้ลูกเจี๊ยบช่วยจิกมาให้จิกมาได้ใบหนึ่ง
เลขที่จิกมานั้นสามตัวท้ายเนี่ยเป็นหนึ่งเจ็ด
สัปดาห์หน้ามาลุ้นกันครับว่าตัวนี้จะแม่นหรือไม่แม่นครับ
ตอนนี้ถนนทุกสายของคอตัวเลขมุ่งสู่วัดทับกระดานสุพรรณบุรี

นะครับใกล้จะวันครบรอบแม่พึ่งแล้ว
มีนักร้องชื่อแตงโมพัทรานะครับเขาไปร้องเพลงให้หุ่นแม่พึ่งฟังครับ

นี่คือเสียงของแตงโมพัทราเธอร้องเพลงโลกของพึ่งครับ

พุ่มพวงดวงจันทร์ครับร้องต่อหน้าหุ่นแม่พึ่งที่วัดทับกระดานขอพรด้วยนะครับ
และยังเป็นการลำลึกนะครับวันจากไปของแม่พึ่งสิบสามมิถุนายนนะครับ
ปีนี้จะครบสามสิบเอ็ดปีแล้ว โอ้โหแต่เสียดายเสียดายอะไรที่คุณแตงโมร้องเพลงให้หุ่นแม่พึ่งฟังอย่างเดียว
ไม่ได้ล้วงปิงปองไม่ได้ล้วงปิงปองแต่อย่างน้อยครับเธอบอกเธอได้เลขมานะ
แล้วเธอไม่หวง หนึ่งสามสามหนึ่งเธอว่า ค่ะ อ๋อ

จากเลขนี้แล้วไปดูเลขปลายประทัดกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ไปที่พิธีนี้เลยค่ะเป็นพิธีเบิกเนธพระประธานนะคะอยู่ที่วัดเขาพระทอง
พิธีเบิกเนธพระพุทธเมตตามหาโลกนาถมุนีศรีวิชัย พระประธานในโบสถ์วัดเขาพระทองที่ชะอวดนครศรีเนี่ยนะคะ
จัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์แล้วชาวบ้านเนี่ยรวมถึงพี่ไทยเอกพันธ์พระเอกนักบุญก็ไปร่วมงานด้วยเหมือนกันค่ะ
ตอนที่ทำพิธีนะเกิดเป็นปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกรดนี่ด้านบนแบบนี้เนี่ยนะคะ

หลังจากเสร็จพิธีแล้วชาวบ้านก็ไปดูเลขปลายประทัดกันหน่อยค่ะ
ส่วนพี่ไทยเองเนี่ยก็หยิบชิ้นส่วนเลขปลายประทัดมาโชว์
พี่ไทยค้างไว้นิดขอซูมดูหน่อยนะคะว่าได้เลขอะไร
แล้วอืมนี่เห็นไหมคะ เจ็ดหนึ่งสองแล้วก็อะไรนะ สามเจ็ดอ๋ อ
ใช่ไหม อ่าสามเจ็ดอ่า ค่ะ เออ ครับ ส่วนถ้าใครกลัวว่าเอ้ย
เราจะโชคร้ายหรือเปล่าก็ต้องไปสะเดาะขอกันนะ สะเดาะ เคราะห์ ขอบคุณมากสะเดาะ เคราะห์
ครับเขามีพิธีนอนโลงศพครับที่วัดหลวงพ่อปากแดงแห่งเมืองนครนายก
สายมูก็ไปกันเชื่อว่าจะช่วยเปลี่ยนโชคร้ายให้กลายเป็นโชคดี
ครับเป็นบรรยากาศในวัดพรามณีหรือว่าวัดหลวงพ่อปากแดง
ก็คึกคักเลยนักท่องเที่ยวไปกันเยอะเลยครับ
ไปกันทั้งวันนะแล้วก็มีกิจกรรมหนึ่งอย่างที่เป็นที่นิยมของคนสายมูก็คือ
ไปร่วมพิธีนี่โรงศพที่เขาจัดไว้ให้แล้วก็เข้าไปนอนสะดอกเคราะห์ต่อชะตา
เชื่อกันว่าจะเปลี่ยนให้เป็นโชคดีหากใครพบเจอเรื่องร้ายมาในชีวิต
ก็ต้องมาทำพิธีนี้กัน จะได้ต่อชีวิตจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นั่นเองครับ ครับ
พิธีนอนลงศพสะดอกเคราะห์นี้จัดขึ้นทุกวันนะวันละสองรอบครับ
แบ่งเป็นรอบเช้าเนี่ยเก้าโมงครึ่งเลย รอบบ่ายรอบบ่ายก็บ่ายโมงครึ่งครับ ไปกันครับ